ตำรวจเนี่ยตอนนี้ตรึงกำลังเอ่อตึงกำลังรักษาความเรียบร้อยแบบเข้มข้นเลย
เมื่อกี้อย่างที่อาจารย์สุภาพบอกไง Thailand Only ตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้นะคะ
คือรอบธรรมเนียบเนี่ยเขาปิดถนนทางเข้าตั้งแต่สะพานชมัยมรุเชษ
ให้เฉพาะข้าราชการที่จะเข้ามาทำงานเนี่ยต้องแสดงบัตรนะตรวจบัตรแบบเข้มงวดเลย
แล้วก็มีตู้คอนเทนเนอร์มาปิดถนนเอาไว้ครึ่งหนึ่ง
ให้แต่รถของรัฐมนตรีเข้าทางประตูหนึ่งเท่านั้น
แหมวันนี้คุณสืบสกุลต้องจับตาแหละ
แล้วก็ต้องวางแผนเรื่องของการเดินทาง
เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะก็คือกลุ่มเครือข่ายผู้ใช้แรงงานนะฮะ
ตอนเก้าโมงครึ่งก็มีการชุมนุมกัน
พอกันทีนายยกเถื่อนนี่ชุมนุมกันที่ประตูสี่ธรรมเนียบนะครับ
มีการถือป้ายแล้วก็เมื่อกี้ภาพข่าวที่นักข่าวของเราได้มาฮะ
ก็คือเรื่องของเผาป้ายเหล่านี้เลยมาตราอะไรต่างนะฮะ
รวมถึงเผาป้ายที่เขียนว่านายกอะไรต่างนานาเหล่านี้
แล้วก็มีการเรียกร้องไงในส่วนของผู้ใช้แรงงาน
เขาบอกโอ้โหเดือดร้อนจากเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำอยากให้ปรับขึ้น
สองลดค่าน้ำมันทุกชนิดลง หก บาทเดี๋ยวนี้เลย
แล้วก็สามให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาลาออก
อันนี้เก้าโมงครึ่งที่ประตูสี่ธรรมเนียบนะครับ
ทีนี้ตอน สิบโมงเนี่ยนะคะที่หน้ารัฐสภาค่ะคุณผู้ชม
เครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยเขาจัดกิจกรรม
นี่เราทำกราฟิกให้คุณผู้ชมเห็นเลยว่า ห้า จุดเนี่ย
เขาจะมีจุดอยู่ตรงไหนบ้างเผื่อใครต้องผ่านเส้นนี้จะได้ดูนะคะ
ซึ่งจุดสิบโมงเนี่ยตรงหน้ารัฐสภาเนี่ยนะคะ
เขาจัดกิจกรรมเป็นมรสุมแปดปีพอกันทีคนดีจันโอชาค่ะ
แล้วก็เปิดให้ลงชื่อแหละ ไม่ต้องการให้นายกดำรงตำแหน่งอีกต่อไปครับ
แล้วก็จะรวบรวมรายชื่อทั้งหมดให้กับสภาผู้แทนรัษฎร
เขาก็มีแฮชแท็กนะแปดปีก็เกินพอถ้าไม่พอก็เกินไป
บ่ายสองเนี่ยกลุ่มมวลชนอิสระฮะจะไปรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะ
กิจกรรมเดินไล่จุดจุดจุดคุณผู้ชมฮะ จะ เออพูดไม่ ได้

เริ่มเดินตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกา
เขานัดกันว่าจะเดินแล้วไปค้างคืนที่ธรรมเนียบรัฐบาล
อันนี้ในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกานะฮะเริ่มจากอนุสาวรีชัยนะฮะ
แล้วก็สี่โมงเย็นสิบหกนาฬิกาลานคนเมือง

นำโดยคุณจตุพรพรมพันธ์คุณนิติธรล้ำเหลือทนายนกเขา
จัดกิจกรรมหยุดแปดปีประยุทธ์นะครับ
จะมีการแถลงข่าวสิบเจ็ดนาฬิกาด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนเย็นนะคะห้าโมงครึ่งอันนี้จุดที่ห้าแล้วนะ
ซึ่งตรงอนุสวรีประชาธิปไตยถนนราชดำเนินกลาง
ค่ะกลุ่มโรนินฝั่งทนไม่เอาเผด็จการแล้วก็อาชีวะพิทักษ์ประชาชน
เพื่อประชาธิปไตยนัดกันมาชุมนุมค่ะ
บอกว่าพวกเรากลับมาแล้วพบกันประยุทธ์

หลังจากนั้นถ้ายังไม่ออกถือว่าเป็นนายกเถื่อน

กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับก็มีการแถลงตอนสิบโมงแล้วคุณนะ
อนุสวรีประชาธิปไตยลานคนเมือง
เนื่องจากมีการชุมนุมระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะครับ
เส้นทางบริเวณรอบธรรมเนียบรัฐบาลตั้งแต่หกโมงเช้า
ไปจนกว่าจะเสร็จสิ้นการชุมนุมนะตรงนี้มีการปิดนะครับ
เส้นทางที่อาจจะได้รับผลกระทบต่อเนื่องเป็นโดมิโน
ลูกโซ่ก็คือถนนพิศนุโลกแยกนางเลิ้งแยกสวนมิสกวัน
ถนนพระรามห้าตรงแถวแยกพนิชยาการถึงแยกวัดเบนนะฮะ
ถนนลูกหลวงตรงแยกเทวกรมขออภัยเทวกรรมถึงสะพานอรไทย

แล้วก็ถนนราชดำเนินนอกแยกมัคควานรังสรรค์ถึงแยกสวนมิสกวันนะครับ
ส่วนบริเวณอนุสาวรีประชาธิปไตยถึงลานคนเมือง
ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาไปจนกว่าจะเสร็จสิ้นการชุมนุม
เส้นทางที่อาจจะมีการต้องให้หลีกเลี่ยงก็คือถนนราชดำเนินกลาง
แยกคอกวัวแยกผ่านฟ้าถนนดินสอถนนบำรุงเมือง
แยกเสาชิงช้าแยกสำราญราช
แล้วก็ยาวไปถึงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าด้วยนะครับ
อันนี้เรื่องของการเมืองนะฮะที่เราต้องจับตามองกันนะฮะ